คุณผู้ชมคะมากันที่งานดีๆ Thailand Top หนึ่งร้อย by Joox กันบ้างนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยได้หนุ่มกวินดูวานค่ะปีนี้เลยนะคะ
นำทีมมาเชิญแฟนไทยรัฐของเราไปสนุกสุดเหวี่ยงกับคอนเซ็ปต์
ดูห่างอย่างฮิตฮิตแถมยังมีไลฟ์สดส่งต่อความมันจากสองจังหวัดใหญ่
จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะมาปิดท้ายที่สยามพารากอนในวันเดียวกัน
ไหนก็ไหนแล้วนะคุณได้เจอตัวกวินก็ต้องถามถึงความฮอตของภรรยาสุดสวย
ปุ้มปุ้ยพันธิพากันหน่อยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยงานรุมหนักมาก
แต่ว่าด้วยความแซ่บถึงจะแต่งงานแล้วก็ยังมีคนมาขายขนมจีบนางอยู่นะ
พักหลังมานี้ยังโดนติงเรื่องคำพูดคำจา
ว่าเอ๊น้องปุ้ยพูดทะลึ่งทะเลนส์เกินไปหรือเปล่า
ไหนจะเจอเรื่องโพสต์เรื่องเมียหลวงเมียน้อยจนสามีมีสะดุ้ง
และแพลนปั๊มลูกของคู่นี้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
คนรักกันมันต้องเชื่อใจกันพี่ ใช่

เราเราทะลึ่งแต่ไม่ได้ใช้คำหยาบอะฮะ
อย่างช่วงที่มันมีเมียหลวงเมียน้อยนางก็โพสต์แซ่บเหมือนกัน

นางก็จะมีมุมมองของตัวเองผมก็บอกนางว่าเบาหน่อย
เบาๆหน่อย วันนั้นก็ถามอยู่ว่าแบบมีเมียน้อยได้ไหมเธอบอก
เขาบอกอะไรล่ะ ปุ้ยพูดว่าอะไรนะ
ปุ้ยบอกว่าแล้วฉันจะไปมีลูกกับคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ เออ ไม่ เออ เราก็ จุกนะ เออ
เล่นดีกว่าไม่เล่นกับเมียดีกว่า ของ
แบบนี้เล่นไม่ได้นะจ๊ะเก็บ ไว้บน หิ้งอะดีที่สุดนะคะกวิน ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เล่นกับเมียเดี๋ยวจะเจอเซอร์ไพรส์หนักกว่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆรักเมียแบบดีๆถูกแล้วนะจ๊ะ